หลังจากที่รอมานาน ห้า วันนะครับ
ในที่สุดวันนี้ก็สามารถที่จะกู้ร่างนักประดาน้ำ
ของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
ที่ไปช่วยค้นหาผู้สูญหาย
จากอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวชนเรือขนาดเล็กของชาวบ้าน
เขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราธานี

โดยก่อนหน้านี้ทางญาติก็ได้ทำพิธีขอขมาเจ้าแม่คงคา
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังคงไม่ละความพยายาม
ที่จะกู้ร่างผู้สูญหายจากอุบัติเหตุอีกหนึ่งคน
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะถึงเวลาที่ร่างควรจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทำพิธีบวงสวงและขอขมาเจ้าแม่คงคา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางและเปิดตา
ตามความเชื่อว่าจะสามารถนำร่างของสองผู้สูญหาย
คือนายประจิตสายเสมาอายุหกสิบเก้าปี
จมน้ำหายไปจากอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวชน
ขณะที่เขาและภรรยานำเรือเล็กไปลากไม้ไผ่กลับขึ้นฝั่ง
และนายชายุทิพชิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาสาสมัครจากมูลนิธิ
ที่ไปช่วยค้นหาร่างนายประจิตแต่กลับกลายเป็นผู้สูญหายรายที่สอง
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีร่างของนายชะยุทธ์ก็ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ
สร้างความดีใจและความประหลาดใจให้กับครอบครัวและทีมงาน
เนื่องจากจุดที่ศพลอยขึ้นมา ทีมนักประดาน้ำได้ลงไปงมหลายครั้งแล้วตลอดทั้ง ห้า วันแต่กลับไม่พบ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาได้นำร่างของนายชยุทธขึ้นฝั่งบริเวณท่าเทียบเรือโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภา
เพื่อให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพน้อยอำเภอวิภาวดี
ขณะที่ผู้เป็นพ่อบอกว่าก่อนที่ร่างลูกชายจะลอยขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ
กำลังเตรียมเก็บสัมภาระเพื่อเดินทางกลับบ้านไปทำธุระ เนื่องจากอยู่เฝ้าลูกชายในที่เกิดเหตุทุกวัน
นายชยุทธทิพชิตหรือสันจบปวสสาขาช่างยนต์จากเทคนิคสุราษฎร์ธานี
และได้รับโคต้าเรียนดีเข้าศึกษาต่อเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสาขาช่างยนต์
ซึ่งจะเปิดเรียนในเดือนสิงหาคมนี้
ด้วยความเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยมีน้ำใจและมักช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลา
เขาจึงเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่รู้จัก และได้รับการอบรมเป็นทีมกู้ชีพใต้น้ำรุ่นที่สี่
ชยุทธ์จึงเริ่มต้นการเป็นจิตอาสากู้ชีพใต้น้ำ
มาสองปี และเข้าเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิ
เกิดขึ้นหลังนักประดาน้ำสี่คนได้รับแจ้งว่า มีชาวบ้านจมน้ำหายไปในเขื่อนรัชประภา จึงรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุ
แต่ขณะลงใต้น้ำทุ่นลอยที่ใช้เป็นเซ็นเตอร์โยงสายเชือกให้ทั้งสี่คนเกิดหลุด
กระชากนักประดาน้ำขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
ทำให้บางคนบาดเจ็บเพราะร่างกายได้รับแรงกดดันของน้ำ
และพื้นผิวที่ต่างกันจนปรับตัวไม่ทัน
แต่ก็มีเพียงสามคนเท่านั้นที่ขึ้นมาบนผิวน้ำ
ส่วนนายชะยุทธ์เชือกที่ผูกไว้กับทุ่นหลุดหายไป
การเดินทางค้นหาผู้สูญหายจากหนึ่งจึงกลายเป็นสอง
แม้จะเจอผู้สูญหายแล้วหนึ่งคนแต่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยืนยันจะไม่ละความพยายาม
ซึ่งพรุ่งนี้จะค้นหาร่างของนายประจิตต่อ
พร้อมขอกำลังนักประดาน้ำจากอำเภอกเกาะพงันมาสมทบ
โดยเน้นการค้นหาบนผิวน้ำเป็นพิเศษ
เพราะเชื่อว่าถึงระยะเวลาที่ร่างจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน